คุณชิสาทำยังไงให้ไม่เครียดได้บ้าง
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องต่อไปนี้จะเครียดหรือไม่เครียด
เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่าจะทำให้พ่อค้าแม่ขายในช่วงตรุษจีน
จะต้องเรียกได้ว่าปรับตัวกันอีกรอบหนึ่ง
ถูกต้องค่ะเพราะว่าในช่วงตรุษจีน
เนี่ยนะคะก็จะมีการค้าขายเกี่ยวกับของมงคลต่างที่จะไปไหว้ บรรพบุรุษเลย
กระดาษเงินกระดาษทองจะเผาให้ทางผู้ที่เสียชีวิตไป
ใช่ค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะยังมีขนมอารัวทองแท่งนี่นะ
แบบนี้คุณผู้ชมสวยงามน่าทานเหมือนทองแท่งจริงเลยนะคะ
ต้องบอกว่าคนที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ย
ก็อาจจะคุ้นเคยและรู้จักกันเป็นอย่างดี
อย่างที่ฉันเป็นคนไทยแท้เนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้นเคยหรือเห็นแบบนี้
ปกติเราจะเห็นอลัวที่มันแบบเป็นแบบเกลียว
ลียว ใช่เป็นหยดๆเกลียวสี

เพื่อทำให้ส่งลูกค้าให้ทัน
หลายคนจะซื้อไปไหว้บรรพบุรุษในช่วงตรุษจีน
ขนมอารัวทองแท่งชื่อก็เป็นมงคลนะคะ
หน้าตารูปลักษณ์ก็ดูน่าจับต้องนะคะสวยงามเหมือนเป็นทองคำจริง
บ้านขนมคุณนายเนี่ยบอกว่าจะทำขนมออกมารสชาติหวานน้อยเอาใจคนรักสุขภาพด้วย
ส่วนผสมค่ะก็จะมีแป้งสาลีน้ำตาลทรายกะทินะคะแล้วรสชาติก็หลากหลายเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งใบเตยมันม่วงอัญชันทุเรียนอบควันเทียน

อารัวนี้นะคะคุณผู้ชมก็ยังมีความหมายดีด้วย
หมายถึงว่ามีเสน่ห์ดึงดูดใจ
ส่วนคำว่าอารัวนั้นมีต้นกำเนิดมาจากโปรตูเกตเลยค่ะ
นำมาใช้นำมาทานกันในประเทศไทยครั้งแรก
ตั้งแต่ยุคสมัยโบร่ำโบราณที่เราอาจจะเคยชมละครเก่ามา
โดยคุณเท้าทองกีบม้าที่จังหวัดพิศนุโลกนี่นะคะ
โดยเท้าทองกิบมาตั้งแต่สมัยอายุทยานานนมมาแล้ว
แต่ที่จังหวัดพิศนุโลกเนี่ยถือว่าคนที่ทำขนมอารัวเนี่ย
ก็มีอยู่เยอะมีให้เลือกมากมายก็เป็นกำไรของผู้บริโภคของคนซื้อนั่นแหละนะคะ
แต่ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนในช่วงนี้นะให้เข้ายุคเข้าสมัยแล้วก็ช่วงเทศกาลนะนะ
เราบอกราคาไว้เล็กน้อยเผื่อใครจะไปหาซื้อนะคะ
กล่องเล็กเก้าชิ้น๑๕๐บาทกล่องใหญ่สิบแปดชิ้นสามร้อยบาทนะคะ
ก็เอาเป็นว่าให้เฮงปังรวยกันทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายเลยละกัน
รู้สึกได้เลยถ้าเราได้กินนะฮะจะรู้สึกแบบรวยขึ้นมาทันทีเลย
กินทองแท่งเข้าไปในท้องนะฮะ